เรื่องของการกระจายการฉีดวัคซีนให้ได้เร็วที่สุด
โดยเฉพาะอาชีพเสี่ยง นะครับไม่ว่าจะเป็นพี่วินมอเตอร์ไซค์พี่โชเฟอร์แท็กซี่ใช่ค่ะ
คนขับรถเมย์อะไรต่างเพื่อเป็นการกระตุ้นเรื่องของเศรษฐกิจด้วย

สถานที่ที่จะฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มนี้นี่แหละค่ะ ใช่ครับ
กลุ่มที่ให้บริการพวกให้บริการรถสาธารณะเนี่ยนะคะ
ก็คือที่สถานีกลางบางซื่อนั่นเอง

ใช่ค่ะตอนนี้ความพร้อมของสถานที่ตรงนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
เดี๋ยววันจันทร์พร้อมที่จะฉีดให้กับคนที่จะมา ห้าพัน คนเลยนะคะ
แต่ต้องเตือนกันก่อนเลยนะสำหรับผู้ที่จะไปฉีด
ไม่ว่าจะเป็นพี่วินพี่โชเฟอร์แท็กซี่
คนขับรถเมย์รถโดยสารสาธารณะเนี่ย
ท่านต้องรีบนะท่านต้องไปลงทะเบียนไว้ก่อน
เพราะวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายในการที่จะไปสแกนใช่
ดังนั้นเดี๋ยวเรื่องนี้ต้องเตือนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ

เพราะว่านายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
รวมถึงนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเนี่ย
ไปตรวจความพร้อมค่ะที่สถานีกลางบางซื่อ
ตรงนี้จะเป็นสถานที่ในการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
ให้กับเจ้าหน้าที่ที่ให้บริการในระบบขนส่งมวลชนสาธารณะ
แล้วก็จะ ครอบคลุมระบบขนส่งเนี่ยทั่วทั่วทุกประเภทเลยนะคะที่สำคัญก็คือ
ก็คือวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างโชเฟอร์แท็กซี่รถตู้ร่วมบริการขอส
ขส ใช่ค่ะก็จะให้ได้รับวัคซีนรวมๆแล้ว คนขับรถตู้ก็เยอะนะคุณนะ
ประมาณ สามแสนถึงสี่แสนราย เดี๋ยววันจันทร์หน้านี้
จันทร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมเนี่ยจะเริ่มให้บริการตั้งแต่ เก้าโมงเช้า
ไปจนถึงสองทุ่มแล้วก็จะฉีดวัคซีนให้ครบทุกคน
เริ่มวันจันทร์หน้าก็น่าจะไปครบเนี่ยประมาณกลางๆเดือนมิถุนายนนะคะ ครับ
เรื่องนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ก็บอกว่าตอนนี้สถานีกลางบางซื่อพร้อมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วด้วย
ดังนั้นเมื่อคนที่ขับรถขนส่งสาธารณะลงทะเบียน
ผ่านทางกรมการขนส่งทางบกเนี่ยเดินทางมาถึงปั๊บ

จะมีจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิวัดความดัน
แล้วก็เข้าสู่พื้นที่ฉีดวัคซีนหนึ่งชั่วโมงนะคุณ

แล้วหลังจากนั้นก็ไปนั่งรอดูอาการใช่ไหม
เพราะว่ารองรับได้ หนึ่งพันแปดร้อย คน
ทีนี้ ระยะเวลาที่ประชาชนจะใช้ในการฉีดวัคซีนเนี่ย

นาทีนี้แบ่งเป็น สิบห้า นาทีคือการฉีดวัคซีน
แล้วก็ดูอาการอีกครึ่งชั่วโมงก็จะเสร็จตามกระบวนการนะคะ
ซึ่งพื้นที่เป้าหมายที่วางเอาไว้ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม
เป้าหมายที่วางเอาไว้เนี่ยนะวันแรกของการฉีด
สถานีกลางบางซื่อตั้งเป้าเอาไว้ ห้าพัน ราย
เป็นการทดสอบระบบดูจุดที่จะต้องปรับปรุง
ถ้าเกิดว่าสามารถมันมีช่องว่างช่องโหวอะไร
ก็จะได้มีการจัดการได้
แล้วหลังจากนั้นก็จะให้บริการได้วันละ หนึ่งหมื่น คน
แต่คุณผู้ชมจุดตรงนี้เนี่ยยังไงก็ต้องมีการลงทะเบียนก่อนนะ
สำหรับการลงทะเบียนอันนี้เตือนกันค่ะ
อันนี้ต้องย้ำนะเพราะวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายในการเข้าไปลงทะเบียนนะ
ใช่วันนี้กรมการขนส่งทางบกเปิดให้ลงทะเบียน
วันสุดท้ายแล้วคนที่มีสิทธิ์ลงทะเบียนมีใครบ้าง ครับ
มีกลุ่มรถโดยสารประจำทางหมวดที่หนึ่ง
ก็คือรถโดยสารประจำทางที่มีระยะทางส่วนใหญ่อยู่ในกรุงเทพ
หมวดที่สี่ก็คือรถโดยสารประจำทางที่วิ่ง ทั้งเส้นทางสายหลัก
แล้วก็เส้นทางสายย่อยตามแหล่งชุมชนที่อยู่รอบกรุงเทพมหานครครับ
มีรถโดยสารประจำทางของเอกชนรถสี่ล้อเล็กรับจ้าง
อันนี้ต้องไปลงทะเบียนได้ที่ผู้ประกอบการที่สังกัดอยู่นะคะ
คือขอสมกกับทางรถร่วมเขาน่าจะเตือนพนักงานของเขาแล้วนะ
เตือนแหละ ใช่ค่ะ ในการที่จะต้องลงทะเบียนกันก่อนนะครับ
แล้วถามว่าอ้าวเป็นผมเป็นวินมอเตอร์ไซค์ครับจะลงได้ที่ไหน

รวมถึงกลุ่มรถแท็กซี่ส่วนบุคคลกลุ่มรถสามล้อสาธารณะ
อันนี้รถสามล้อเนี่ยก็สามารถลงทะเบียนได้ที่สหกรณ์ที่เป็นสมาชิก
แท็กซี่ด้วยนะครับ ใช่แท็กซี่ก็ลงทะเบียนได้
นิติบุคคลหรือว่าสมาคมที่สังกัดนะคะ
ทีนี้นอกจากการลงทะเบียนแล้ว
ผู้ให้บริการขนส่งสาธารณะทุกประเภทที่บอกเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมที่ทำงานอยู่ในกลุ่มที่เราว่าไปนะครับ
สแกนเข้าไปเลย มันจะดึงขึ้นมาเลยว่า ใช่
กรมการขนส่งทางบกให้คุณแจ้งรายละเอียดอย่างไร
หรือคุณจะเปิดไปที่หน้ากล้องถ่ายรูปก็ได้

รวมถึงคุณเข้าไปในเว็บไซต์ของกรมการขนส่งทางบกก็ได้
หรือว่าจะไปยื่นความจำนงได้ที่สำนักงานการขนส่งผู้โดยสาร

แล้วก็สำนักงานขนส่งกรุงเทพพื้นที่ หนึ่งถึงห้า ได้เลยนะคะ

ส่วนผู้ให้บริการรถโดยสารสาธารณะในต่างจังหวัด
ต้องติดต่อลงทะเบียนที่สำนักงานขนส่งจังหวัดนั้นนะคะ
สแกนกันหรือยังฮะสแกนกันแล้วนะฮะ

ก็ใครสแกนเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะก็เดี๋ยวรอรอได้เลย
แล้วก็เดี๋ยวพอมันเรียบร้อยเมื่อไหร่เนี่ย
เราก็จะไปที่สถานที่ตรงนี้แหละค่ะสถานีกลางบางซื่อ
ทีนี้ดูเรื่องแผนการกระจายวัคซีนกันหน่อยดีไหมคะคุณผู้ชม
เดือนนี้เดือนพฤษภาคมถูกไหม
ซึ่งตามแผนเป็นการฉีดให้กับผู้ให้บริการขนส่งในพื้นที่กรุงเทพ
แล้วอย่างที่บอกค่ะ วันนี้ลงทะเบียนวันสุดท้ายนะครับ
เดี๋ยวเขาจะให้ไปฉีดที่สถานีกลางบางซื่อ
คือวันจันทร์หน้า ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม

เดี๋ยวก็มีต่อไปถึงมิถุนายนด้วยแหละครับ

ก็เป็นการฉีดให้กับกลุ่มผู้สูงอายุ

รวมถึงผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามในพื้นที่กรุงเทพ

อันนี้เราทำเป็นปฏิทินให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะ
ส่วนบุคคลทั่วไป สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปี
จองได้เนี่ยสามสิบเอ็ดพฤษภาคม
แล้วจะไปเริ่มฉีดได้เดือนสิงหาคมนะคะ
ที่บอกว่าจองได้นี่คือจองผ่านแอปหมอพร้อม
ไลน์หมอพร้อมนะครับอย่าลืมจองกันนะครับ
ลงทะเบียนเพื่อรักษาสิทธิ์ของท่านด้วยนะครับ